อันนี้ก็ต้องมาชี้แจงกันล่ะค่ะว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ตรงไหน
หรือว่ามันเป็นความบกพร่องอย่างไรหรือเปล่า
เพราะว่ามีเด็กคนนึงเขาก็ไปเล่นม้ากระดกกับเพื่อน
้ากระดกเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมคะมันจะเป็นคาน

คนนึงนั่งลงอีกคนก็จะลอยขึ้น
แล้วก็กระดกกันไปกระดกกันมาแบบนี้

มันไปกระแทกเข้าท้องของน้องคนหนึ่ง

แม่พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่า

น้องเสียชีวิตเลยแม่ทำใจไม่ได้เลยนะคะ
เป็นอุทาหรณ์เลยคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ
ภาพนี้แหละมันสะเทือนใจมาก
เอาชุดนักเรียนของลูกมามากอดมาหอมเนี่ยนะ

คือทำได้แค่นี้ค่ะทำได้แค่
แค่สิ่งของที่จะพอเยียวยาจิตใจได้ตอนนี้
นี่คือนางสาวบังออนเพียรหานะคะ
เสื้อสีเขียวลายเนี่ยค่ะ

ก็เข้าไปกอดยายน้องซี

อดชุดลูกกอดชุดหลานร้องไห้กันด้วยความเสียใจ
เพราะต้องสูญเสียน้องซีไปจากอุบัติเหตุ
ถูกเหล็กด้ามจับไม้กระดกกระแทกเข้าที่ท้อง
ที่สนามเด็กเล่นของอบตแสนศุกร์นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

วันนั้นทุกคนเนี่ยไปเชียร์กีฬาหมู่บ้านที่อบตแสนศุกร์
น้องซีก็บอกขอไปเล่นกับเพื่อนนะ

น้องซี เดินกุมท้องกลับมาที่เต็นท์ข้างสนามมาหาแม่

แม่ก็เอายาหมองทาให้แล้วก็ถามว่าซีไปโดนอะไรมาลูก
ซีเล่าบอกว่าไปเล่นไม้กระดกกับเพื่อนรุ่นน้องชั้นป๕
แล้วจังหวะที่น้องซีอยู่ด้านบน
น้องคนนั้นลุกออกจากที่นั่งกระทันหัน

ก็เลยร่วงลงมากระแทกพื้น

มันจะมีกระดานที่เอาไว้นั่งแล้วก็มือจับข้างบน
มือจับอันนั้นแหละมันกระแทกเข้าหน้าอกอย่างแรง

แม่ได้ยินแบบนั้นโอ้โหมันน่าจะหนักอยู่เหมือนกันแหละ
รีบพาน้องซีไปหาหมอที่โรงพยาบาลพนมไพร
หมอให้ยาแก้อักเสบกับยาทาแล้วก็ให้กลับบ้าน
ถัดมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์น้องซีก็บ่นว่าปวดท้อง

หมอฉีดยาให้หนึ่งเข็มแล้วบอกว่า
น้องเป็นกระเพาะอักเสบจ่ายยามาแล้วก็ให้กลับบ้าน
จนกระทั่งวันอังคารที่สิบแปดกุมภาพันธ์
น้องซีนอนหายใจรวยรินแล้วก็ขยับตัวไม่ไหว

คือแม่คอยดูแลน้องซีอยู่ไม่ห่างแล้วน้องก็จากไป
แม่ก็รีบพาน้องซีส่งโรงพยาบาล
พอถึงมือหมอหมอก็บอกว่า
เสียใจด้วยจริงน้องซีเสียชีวิตแล้ว
วันนั้นครอบครัวไม่มีเงินเลยสักบาทเดียว
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เลยติดต่อไปที่มูลนิธิฮุกสามหนึ่งยะโสธร
ขอลงศพมาให้แล้วก็นำศพน้องซีกลับบ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
เจ้าหน้าที่อบตแสนศุกร์ก็รวบรวมเงินช่วยทำศพมา สองพันสามสิบ บาทค่ะ
ตัวแทนบริษัทประกันภัยซึ่งเป็นประกันชีวิตหมู่ของโรงเรียน
ก็จ่ายค่าสินใหม่ให้หนึ่งหมื่นบาท
แต่ก็บอกกับแม่ว่าน้องอาจได้เงินชดเชยถึงหกหมื่นบาทนะ
แต่ต้องให้หมอผ่าชนะสูตรให้แน่ใจก่อนว่า
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุ
ซึ่งแม่บอกว่าขอรับเลือกเงินเลือกรับเงินแค่หนึ่งหมื่นก็พอแล้ว

ไม่อยากเห็นร่างของลูกต้องถูกผ่า
ไม่อยากเห็นลูกต้องเจ็บขนาดนี้

แม่รู้อยู่แก่ใจว่าสาเหตุมันคืออะไร

ซึ่งแม่บอกว่าศพของน้องซีจะตั้งสวดสองวัน